แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่นครราชศรีมานะที่มีต้นคริสต์มาสสวยแต่ว่าภาค อีสานก็ยังมีอีกหลายจังหวัดนะ
เขาก็มีการประดับประดาแบบนี้รวมไปถึงอีกหนึ่งจังหวัดก็คือจังหวัดยะโสธร
มีชาวคริสเตียนอยู่เยอะมากซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะว่าวันคริสต์มาสเนี่ยก็เป็นวันสำคัญของชาวคริสเตียน
แต่ที่น่าสนใจมากคุณผู้ชมเขามีการแห่ดาวค่ะ
ว่ากันว่ายิ่งใหญ่สวยงามอลังการไม่แพ้ต้นคริสต์มาสเลยล่ะค่ะ
บรรยากาศงานนี้นะคะจัดที่ชุมชนบ้านซ่งแย้ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรค่ะ
งานนี้เนี่ยค่ะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายนิกรสุขใสมาเป็นประธานในงานแห่ดาว
ของชุมชนชาวคริสต์ที่จัดในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสด้วยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือขบวนดาวขนาดใหญ่ค่ะ
ประดับประดาด้วยแสงไฟหลากสีสันจำนวนกว่าสิบดวง
จากคริสต์ศาสนิกชนสิบชุมชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดยโสธร
และแต่ละขบวนนี้นะเขาก็ประดับประดาตกแต่งตามเรื่องราวของพระเยซูตั้งแต่ประสูตินู่นเลยนะคะครับ
และในงานนี้ค่ะก็ยังเปิดให้ทุกคนนะคะมาร่วมงานเพื่อเฉลิมฉลองกันด้วย
ไม่ใช่แค่ชาวคริสต์นะ ชาวพุทธก็มาได้ ยังไง
มุสลิมก็มาได้เอาแล้วแต่ใครอยากจะมาชื่นชมความสวยงาม
ก็ยังมีการประดับประดาด้วยดาวขนาดเล็กยุลิบระยับวุบวิบแวบแวบแบบเนี้ย สองหมื่นดวงอะค่ะเป็นอุโมงค์แนวยาวภายในชุมชนแล้วก็ติดประดับตามบ้านเรือนของชาวบ้านด้วยนะคะ เราก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงได้จัดงานนี้ ไปคุยกับบาทหลวงธวัชชัยจันทรการอนี่โอ้ครับ ค่ะ ธิการโบสถ์อัครเทวดามีคาแอลบ้านซ่งแย้นี่แหละท่านบอกว่าการจัดงานแห่ดาวของชุมชนซ่งแย้เนี่ยจัดกันมายาวนานละปีนี้จะเป็นครั้งที่สี่
เพราะว่าที่นี่นะคะมีชาวคริสต์อาศัยอยู่ประมาณห้าร้อยครอบครัวค่ะ
โอ้โหงานก็เลยยิ่งใหญ่แบบนี้
จัดขึ้นมาถือว่าเป็นการระลึกถึงการประสูติของพระเยซูเจ้าด้วยนะคะ
ส่วนความหมายของดาวที่เขาเอามาแห่เนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าดาวหมายถึงแสงสว่างแห่งการนำทางไปสู่ความสุข
ความศรัทธาของชาวคริสต์ มองดูดาวแล้วเนี่ย ครับ
ก็เหมือนกับว่าเราจะมีความสุขความสบายใจตามไปด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นงานประเพณีสุดจะยิ่งใหญ่ของเมืองไทยอีกงานหนึ่งก็ว่าได้นะคะ
โชว์ไฟแสงสีกันสวยงามอลังการตระกาลตา
แล้วก็ยังเป็นการสืบสารประเพณีดีของชาวคริสต์เขาด้วย
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมบนต้นคริสต์มัสถึงต้องมีดวงดาวบนยอด
เพราะว่าเป็นแสงสว่างนำความสุขนั่นเอง อ่านี่แหละนี่แหละ
ในวันคริสต์มัสนี้ก็คึกคักแบบนี้นะครับ
แต่ถ้าอยากได้แฟนที่ทรงผมหน้าม้าก็มาขอน้องใบตองเอา
มันต้องเตรียมหน่อยนะ สะบัดเลยอะ